เจ้าของฟาร์มควายแห่งหนึ่งเขาหอบเงินอืม

ไปซื้อเจ้าตุ้ยหนุ้ยตัวนี้ครับ

ล้านห้า แล้วนี่คือตุ้ยนุ้ยเหรอ? ห้าล้านห้า

แล้วหันกลับมาดูค่าตัวเรา

คุณนี่มันเนอะ
ยังห้าร้อยอยู่เลยเนาะตอนนี้

บ้านนาหวานหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองนาคำ

ที่นั่นมีแต่รอยยิ้ม
เพราะนายอภิชาติพากุลอายุเจ็ดสิบห้าปี
และนางขานทองพากุลอายุเจ็ดสิบปี

ถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณน่าจะได้ราคาห้าล้านไปแล้วอะ ลีลา

คุณจะเอาคุณไปเปรียบกับควายทำไมอะ
คุณก็รู้อยู่ว่าควายมันมีค่ามากกว่าคุณ
มาที่เรื่องนี้คุณผู้ชมครับจะเล่าให้ฟังว่า
สองสามีภรรยาที่ผมพูดถึงไปเนี่ย
เขากำลังยิ้มได้และรู้สึกดีมาก
เพราะว่ามีคนมาขอซื้อเจ้าตุ้ยนุ้ยตัวนี้
ไอ้ควายตัวนี้อายุประมาณสักหนึ่งปีเจ็ดเดือน
เซนติเมตร สูงเท่าที่ฉันอยู่
ระดับความสูงเนี่ยคือความสูงที่ล่ำซำ

ล่ำสันอีกแล้ว คุณเรียนภาษาคุณเรียนภาษาไทยที่ไหน

แล้วล่ำซำ ล่ำซำคือ ร่ำรวยไงเนี่ยเขา ก็ต้องรวยสิ ร่ำรวย เรียนภาษาไทยพี่
แล้วก็ถ้า ลำวง

เพราะว่าคนที่มาซื้อเจ้าตุ้ยนุ้ยก็คือนายจักรีนนทภาอายุ สามสิบห้า
คนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มสถานีควายณอุดรธานี
เขาก็เล่าให้ฟังว่ารู้สึกผูกพันกับเจ้าตุ้นุ้ย
เพราะว่าเคยเห็นเจ้าตุ้ยนี้มาตั้งแต่ตอนมันเด็ก
เห็นแล้วก็สวยดีก็เคยติดต่อซื้อขายกันมานานและหลายต่อหลายครั้ง
แต่เจ้าของเขายังใจแข็งไม่ยอมขายไง
เจ้าของเขานะครับคุณผู้ชมครับก็คือนางขาน
บอกว่าจริงตัวเธอก็รู้สึกผูกพันกับเจ้าตุ้ยนุ้ยอยู่แล้ว
ต่อรอง กันมาอยู่ภาค ใหญ่ สุดท้าย ก็ยอมซื้อ ขายกัน อยู่สิบตัวนี่ รวมแล้วราคาน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
แล้วนอกจากนี้นางขานยังเล่าให้ฟังอีกว่า
จริงมีนายทุนมาขอซื้อควายที่ฟาร์มของเธอเนี่ย
อีกมากมายหลายคราเพราะว่าที่ฟาร์มของเธอ

คุณดูรูปร่างของเขาดิสวยมากเลย
รูปร่างสวยตามตำราพญาควายเลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่ามีแม่พันธุ์สี่ตัวเนี่ยมีคนมาขอซื้อตัวละแปดล้าน
นางขานยังไม่ขายเลย จริงๆ ตัวละแปดล้านยังไม่ยอมขายเพราะอะไร โอ้เหรอ
เพราะว่า เก้าล้านไหม ไม่ สิบล้านไหม ไม่ขาย ไม่
โอเคอันนี้เขาบอกมาสิบล้านขาย อันนี้เรื่องจริงเอาเหรอ
นางขานบอกว่าถ้าตัวละสิบล้านค่อยมาว่าวกันเด้อค่อยมาว่าวกันเด้อ
เพราะว่าดูรูปร่างของควายที่นี่น่าจะเป็นควายพันธุ์ดีเลย
เพราะรูปร่างลักษณะมันสวยงามมากนะครับ
ไปถามนายจักรีนนทภาอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของฟาร์มสถานีควายณอุดรธานี
คนที่มาซื้อเจ้าตุ้ยนุ้ยในราคาห้าล้านห้าแสนเนี่ย
เขาบอกว่าแต่ก่อนเขาทำธุรกิจรับซื้อควายส่งเข้าโรงฆ่าสัตว์
แล้วก็มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างด้วย
แต่จริงเนี่ยเขาหันมาเลี้ยงควายพันธุ์สวยงามก็สิบกว่าปีแล้วนะ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะซื้อควายที่แพงที่สุดตัวนี้เนี่ย
จริงเขาก็ซื้อควายในราคาไม่ถึงล้านหรอกประมาณสักสองแสนสามแสน

แต่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ถือว่ามีค่าตัวที่แพงที่สุดของสโมสรเขาแล้ว
ครั้งแรกที่ทุ่มทุนซื้อ ควาย แพงที่สุด ซื้อนักเตะ
อันนี้นักไถหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเจ้าตัวนี้ตุ้ยนุ้ยก็นะขอซื้อกันไปราคา
มีราคาซื้อขายที่เป็นหลักล้าน

คุณเอาเงินทุนไปซื้อควายมาเลี้ยงดีไหม